หลายคนวางแผนท่องเที่ยวทั้งในช่วงเทศกาลตรุษจีน
ในช่วงวันหยุดซึ่งใกล้จะมาถึงแล้ว
ใครที่จะวางแผนท่องเที่ยวมาตรวจสอบกันหน่อยนะครับ
สภาพอากาศในแต่ละพื้นที่เป็นอย่างไรกันบ้าง
เพราะว่านอกจากเมืองไทยแล้วหลายจุดหลายพื้นที่
มีการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศเกิดขึ้นนะครับ
ปัจจัยก็ยังคงเป็นเรื่องของอากาศเย็นจากบริเวณทางตอนบนของประเทศจีน

นี่คือภาพรวมของกระแสลมนะครับที่จะมีการเกิดขึ้นในช่วง สองสาม วันนี้
จะพบว่ากระแสลมจากทิศตะวันออกเฉียงเหนือ
คือกระแสลมที่เห็นเป็นสีเหลืองตรงนี้นะครับ
จะค่อยแรงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ
แล้วก็พัดเข้าสู่อีสานของไทยก็นำความหนาวเย็นมาสู่อีสานนะครับ
โดยเฉพาะช่วงเช้าช่วงค่ำอาจจะได้เจอความหนาวเย็นกันเยอะหน่อย
แต่ว่าช่วงตอนสายแดดค่อนข้างแรงนะครับ
เพราะว่าอากาศที่มีความแห้งเข้ามาดูดกลืนความชื้นออกไปหมด
กลุ่มก้อนเมฆที่มีการก่อตัวขึ้นก็หายไป
พร้อมกับหมอกที่ก่อนหน้านี้เข้ามาปกคลุมเมืองไทยของเราด้วยนะครับ
หลังจากนี้ก็จะทำให้หลายจุดหลายพื้นที่อุณหภูมิต่ำลง
เมืองไทยของเรานะครับต่ำสุดอยู่ที่ประมาณสิบต้นๆนะครับแถวๆบริเวณพื้นที่ภาคเหนืออีสานตอนบนนะครับส่วนบริเวณพื้นที่อื่นๆจะพบว่าทางตอนบน
อุณหภูมิบริเวณทางตอนบนจะสังเกตว่าลดลงอย่างต่อเนื่อง
ก็ทำให้เมืองไทยของเราโดยเฉพาะบริเวณทางพื้นที่ภาคเหนืออีสานนะครับ
ดังนั้นใครที่จะเดินทางท่องเที่ยววางแผนขึ้นตามยอดดอย
ก็จะได้มีโอกาสสัมผัสกับอากาศเย็น
รวมถึงมีโอกาสเจอกับแม่คณิ้งด้วย

สิ่งที่ต้องระวังก็คือเรื่องของกระแสลมที่มีการพัดเข้ามาปะทะกับชายฝั่งอ่าวไทยตรงนี้

จะสังเกตว่ามีการก่อตัวของกลุ่มฝนสีฟ้าตรงนี้เกิดขึ้น
ดังนั้นใครที่จะออกเดินเรือนะครับโดยเฉพาะเรือเล็กที่จะออกเดินทางในบริเวณพื้นที่อ่าวไทยตรงนี้

รวมไปถึงเรื่องของสถานการณ์ฝนที่อาจจะทำให้เกิดอันตรายเกิดขึ้นได้ในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นี้
นี่คือการจำลองสถานการณ์คลื่น
สังเกตว่าคลื่นที่มีความแรงก็คือคลื่นที่มีลักษณะเป็นสีม่วงที่เห็นอยู่ตรงในแผนที่นี้นะครับ
ส่วนใหญ่ขณะนี้อยู่ที่แถวบริเวณอ่าวตังเกีย
เพราะว่ามีการก่อตัวของกระแสลมหมุนวนอยู่บริเวณดังกล่าว
หลังจากนี้จะค่อยๆมีการเคลื่อนตัวเข้าสู่อ่าวไทย ส่วนนี้เป็นกระแสลมที่เคลื่อนที่มาก่อนหน้านี้ทำให้เกิดลูกเห็บนะครับสีฟ้าตรงนี้เป็นจุดที่มีความรุนแรงจะสังเกตว่าสีฟ้าขยับขึ้นไปเหนือเมืองไทยของเราแล้วนะครับความรุนแรงก็จะลดลงแต่ก็ยังมี